ส่วนที่อีกหนึ่งจุดนะฮะเราไปที่อ่างทองกันหน่อยนะฮะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับเจ้าที่ฝ่ายปกครองกรมการปกครองนั้นจู่โจม
บุกเข้าไปที่ร้านคาราโอเกะซึ่งใช้ว่าเป็นซ่องนะฮะ
แล้วก็มีผู้หญิงหกคนถูกเอาไปบำเรอกามผู้ชาย
ทั้งวันทั้งคืนคุณอายุต่ำสุดสิบห้าปี
ถูกบังคับให้ทำอยู่อย่างนั้นนะครับไม่ยอมให้น้องนั้นพักผ่อนเลย
ก็ช่วยออกมาพ้นจากขุมนรกนี้ได้
เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองส่งสายลับบุกทลายร้านคาราโอเกะสองแห่ง
ในพื้นที่อำเภอเมืองครับหลังทราบว่ามีการลักลอบค้าประเวณี
พนักงานบอกว่าทางร้านเนี่ยคิดค่าบริการทางเพศผู้หญิงในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อครั้ง
ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งของโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง
เพราะทั้งสองร้านเป็นเจ้าของคนเดียวกันนะฮะ
มีพนักงานหญิงอายุสิบเจ็ดปีที่ถูกทางร้านบังคับไปขายบริการก็บอกว่า
ร้านนี้จะหักเงินจากพนักงานหญิงที่ไปขายบริการทุกคน
บางครั้งพนักงานหญิงจะถูกบังคับให้บริการลูกค้าแบบข้ามวันข้ามคืนโดยที่ไม่มีเวลาพักผ่อนจนกว่าลูกค้าจะพึงพอใจ
สรุปปฏิบัติการในครั้งนี้ไปพบผู้หญิงซึ่งไปถูกบังคับให้ค้าประเวณีหกคน
เป็นสัญชาติไทยสี่คนสัญชาติลาวสองคน
จำนวนนี้เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สาม คน น้อยสุดอายุเพียง สิบห้า ปีครับ
โดยมีนางสาวสมจิตเพชรวิจิตรอายุห้าสิบปี
แล้วก็นายอภิรมพึ่งประพาอายุสามสิบหกปีรับว่าเป็นเจ้าของร้าน
นำตัวทั้งหมดนั้นไปสอบส่วนแล้วก็แยกดำเนินคดี
เจ้าของร้านกับเรื่องของข้อหาค้าประเวณีแล้วก็ค้ามนุษย์ต่อไป